ส่วนกีฬาประเภทอื่นครับวอเล็กบอลก็ลงสนามในเกมแรก
เอาชนะอินโดนีเซียไปตามคาดนะครับซึ่งประเภททีมหญิง
เล็กบอลดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วนะครับขณะที่การแข่งขันกีฬาในประเภทอื่นนะครับ
เมื่อวานเราก็คว้ามาได้นะครับอีกสองเหรียญทองในช่วงสายสายเมื่อวานเนี่ย
ก็เป็นแบตมินตันนะครับในประเภททีมหญิงป้องกันแชมป์ได้
แล้วก็มีสเก็ตน้ำแข็งที่ได้มาอีกหนึ่งทองนะครับ แบตมินตันทีมหญิงครับ
เหรียญทองหลังจากชนะอินโดไปครับสามต่อหนึ่งคู่แล้วก็เป็นการคว้าแชมป์
สมัยที่สี่ติดต่อกันแล้วนะครับโดยหลังเกมทีมแบตหญิงของไทยบอกว่า
ให้ชนะนัดนี้ถือว่านะครับมาจากความที่เล่นกันเป็นทีม
แล้วก็ทำให้สามารถป้องกันแชมป์ได้ครับ
จริงๆจะไม่ได้เหรียญทอง

เมื่อวานครับอีกหนึ่งเหรียญทองนะครับมาจากสเก็ตน้ำแข็งนะครับ
ในประเภทช็อตแทรกนะครับสปีดห้าร้อยเมตร
จากผลงานของทางนัทพัฒน์ การชริน
ดาวรุ่งที่มาซีเกมครั้งแรกทำเวลาไปนะครับ สี่สิบสามจุดเจ็ดหกสาม วินาที
เหรียญทองแดงนะครับเป็นอินโดนีเซียนะครับส่วนแชมป์เก่า
ไตรพบทองงามอีกหนึ่งนักไอซ์เก็ตของไทยได้เพียงเหรียญทองแดงนะครับ
ทำเวลาได้ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่งศูนย์ วินาทีครับ ส่วนวอลเลย์บอลหญิงเกมแรกนะครับ
ของทีมไทยก็เอาชนะไปสามเซตรวดนะครับตบชนะอินโดไปยี่สิบห้าสิบสาม
ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้าต่อเก้า เกมนี้ครับ
พิมพิชยากกรำทำแต้มสูงสุด สิบห้า คะแนนตามด้วยวิลาวันอภิญญาพงศ์สิบแต้ม
หลังเกมนะครับทางโค้ชด่วนนายศรีวัชระเมธากุลก็ชมนะครับ
โดดเด่นในเรื่องของการบล็อกด้วยหลังจากนี้ก็ซ้อมเกมรับด้วยนะครับ
ให้เต็มที่เน้นตลอดปลื้มจิตถิ่นขาก็อรุมา
นั้นก็ยังไม่ฟิตพอนะครับต้องพักฟื้น
เชื่อว่าทั้งคู่จะกลับมาช่วยทีมได้ในโทรเมนต์หลังจากนี้นะครับ
ส่วนธิชากรก็บอกว่ารุ่นพี่แนะนำให้เล่นเต็มที่
ไม่ต้องเกร็งนะครับและพอใจกับฟอร์มของตัวเอง
นัดต่อไปเจอกับฟิลิปปินส์ห้าธันวาคมในเวลาห้าโมงเย็นครับ ก็ดีใจมากค่ะที่ได้รับโอกาสเพราะว่าหนูก็ตื่นเต้นมากว่าจะทำได้ดีหรือเปล่าอย่างที่โค้ชเขาสอนมาหรือแบบว่าเราจะนำมาใช้ได้ดีหรือเปล่าในการที่เราฝึกซ้อมมานานค่ะส่วนที่ปรับปรุงก็คิดว่าน่าจะเป็นบอลตีค่ะบอลลุกเพราะว่ายังรู้สึกว่าลุกได้ไม่แน่นอนมากพอ

แล้วก็มีไทยเนี่ยมาเป็นที่ห้านะครับ